อ่าดูหน่อยเรื่องของเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านกันที่จังหวัดปฐุมธานี
เขาบอกว่าทนมาได้ตั้งสี่ปีแต่ทนไม่ไหวอีกต่อไป
ลุงคนนี้ทำอะไรอยู่ในบ้านส่งเสียงทั้งวันทั้งคืน
โอ้โหเสียงดังลั่นออกมานอกบ้านแบบนี้เลยนะฮะ
ก็ดังลั่นมานอกบ้านจริงจนเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านหลังติดกัน
เขาบอกว่าเขาไม่ทนแล้วได้ไหมอะที่ผ่านมาก็ทนมาสี่ปีแล้วนะคุณ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าทนมาได้ไงสี่ปีเนี่ยฉันปีนึงก็หนักแล้วนะคะ
แล้วคือไม่รู้ว่าคนที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยเขาเป็นอะไรหรือเขาป่วยหรือไม่
คลิปนี้เนี่ยเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะคือคนที่บันทึกเอาไว้ได้ยินเสียงชัดเจน
เป็นคุณลุงท่านหนึ่งอยู่ในบ้านหลังนั้นโวยวายเสียงดังออกมาลั่นบ้านเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลบึงยี่โถนะคะอำเภอธัญบุรีปทุมธานี ครับ
เพื่อนบ้านหลังติดกันและเป็นผู้เดือดร้อนคือคุณบาสค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปี
คุณบาทเล่านะคะว่าลุงข้างบ้านเขาส่งเสียงโวยวายแบบนี้
คุณรู้ไหมข้ามวันข้ามคืนเขาแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เขาย้ายมาอยู่ที่นี่สี่ปีแล้วลุงคนนี้ทำแบบนี้มาตลอด
โดยเฉพาะจะเป็นมากเลยเวลากลางคืนส่งเสียงดังหนักมาก
เคยแจ้งตำรวจหลายครั้งแล้วตำรวจมาก็เรียกให้ลุงออกมาคุย
แต่ลุงไม่ยอมออกมาตำรวจก็บอกอ้าวก็ในเมื่อเขาไม่ออกมา
ก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายตำรวจก็ต้องกลับไป
ที่ผ่านมานะคะคุณบาทให้ข้อมูลว่าไม่เคยเห็นมีใครนะ
หรือญาติพี่น้องมาเยี่ยมลุงคนนี้เลย
อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวจะออกไปซื้อของกินของใช้
ก็เห็นออกไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเท่านั้น
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบเพราะคุณบาสเขาก็เป็นห่วงนะ
ไม่รู้ว่าลุงคนนี้ป่วยอะไรหรือเปล่าหรือมีอาการทางจิตเวทหรือไม่
ส่วนเจ้าหน้าที่นิติบุคคลของหมู่บ้านคุณดลฤดีค่ะ
เล่าแบบนี้ชายคนนี้ลุงเนี่ยเขาไม่ได้ก่อเหตุนอกบ้าน

เมื่อเขาไม่ได้ก่อเหตุนอกบ้านไม่มีอำนาจไปทำอะไรเขาได้
สิ่งที่ทำคือเป็นพยานให้กับลูกบ้านหรือเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
เวลาไปแจ้งร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่าง

ถามว่าเวลามีใครมาเรียกลุงลุงออกมาไหมลุงไม่ออก
หรือถ้าไปเตือนก็จะเห็นลุงหัวเราะ

เคยมีญาติมาหาก่อนหน้านี้แต่ตอนหลังไม่เห็นอีกแล้ว
ที่สำคัญบ้านหลังนี้ไม่จ่ายค่าส่วนกลางมาสามปีแล้ว
แต่ต้องเก็บขยะให้เพราะกลัวเพื่อนบ้านจะเดือดร้อนค่ะ

ก่อความรำคาญให้ข้างบ้านนะครับเป็นแบบไหนครับ
สับไก่สับหมูตอนกลางคืนค่ะ
แล้วก็ตะโกนพูดมาไม่เป็นภาษาค่ะ
น่าจะภาษาจีนหรือภาษาอะไรนี่หนูไม่แน่ใจนะคะ

แล้วก็ทุบนู่นทุบนี่ทุบนั่นอย่างนี้ค่ะ

สมมุติพี่เขาตะโกนด่าเขาก็หัวเราะเยาะใส่อย่างนี้ค่ะ
แต่ทีนี้ผมสนใจเรื่องข้อกฎหมายเหมือนกันนะคุณนะ
คือถ้าคุณลุงคนนี้เสียงดังอยู่ในบ้าน
แต่มันดังลั่นออกมาจนทำให้เพื่อนบ้านเกิดความรำคาญ
คุณผู้ชมตามข้อกฎหมายแบบนี้
กรณีเพื่อนบ้านส่งเสียงดังไม่ว่าจะเปิดเพลงเสียงดัง
ตั้งวงเล่าเสียงดังตอนดึกแม้เขาจะอยู่ในบ้านก็ตาม

ประมวลกฎหมายอาญาผู้ใดส่งเสียง
ทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึง

จนทำให้ประชาชนตกใจหรือเดือดร้อน
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคุณนะ
เออนะครับหรืออีกอันหนึ่งข้อกฎหมายนะ
ถ้าผู้ใดกระทำการด้วยประการใดต่อผู้อื่น
เป็นการรังแก่ข่มเหงคุกคาม

หรือกระทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ

ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทคุณ

อันนี้เมื่อกี้ที่เจ้าหน้าที่นิติบุคคลบอกว่า
ลุงเขาเสียงดังอยู่ในบ้านเขาไม่เคยมาก่อเหตุข้างนอก
เอาผิดเขาไม่ได้ลองดูข้อกฎหมายให้ดี

ตำรวจมาเสร็จเรียกไม่ออกมาตำรวจก็กลับ
อันนี้อาจจะต้องมีการประสานงานกันใหม่นะคะ
และอีกอย่างเราก็กลัวคุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่า
ด้วยความเป็นห่วงนะฮะอาจจะต้องเข้าไปดูแลกันหน่อยนะครับ